เพราะฉะนั้นเช้านี้ค่ะเราก็จะไปตรวจสอบในพื้นที่วัดพระธรรมกายค่ะ
แต่อย่างที่ทราบไปนะคะว่าก็ยังคงมีเจ้าหน้าที่ที่คอยตั้งด่านตรวจในจุดสำคัญจุดสำคัญป้องกันมือที่สาม
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายนะคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะที่บริเวณประตูเจ็ดของวัดพระธรรมกายซึ่งเป็นประตูหลักนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการเปิดให้ประชาชนรวมถึงศิษยานุศิษย์เดินทางเข้าออกตามปกติแล้วค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็ได้มีศิษยานุสิตเดินทางมาทำบุญตักบาตรกันอย่างคึกคัก
ทำให้บรรยากาศโดยรวมนะคะลดความตึงเครียดลงไปมากค่ะ
โดยวันนี้นะคะทางวัดเองค่ะก็ได้มีการเปิดให้สื่อมวลชนนะคะเข้าไปเพื่อที่ทำข่าวด้านในวัดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
บรรยากาศในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็ทำให้สถานการณ์โดยรอบวัดพระธรรมกายมีความตึงเครียดลดลงและกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่นะคะจะยังคงไม่ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่
และพื้นที่ก็ยังคงเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษค่ะ

ก็พบว่าบริเวณหน้าประตูเจ็ดฝั่งถนนคลองหลวง
ที่เป็นประตูหลักที่ใช้ในการเข้าออกค่ะ

รวมถึงได้เปิดให้สื่อมวลชนที่มีความประสงค์มาร่วมทำข่าวภายในวัดพระธรรมกาย

โดยให้ลงทะเบียนที่จุดต้อนรับสื่อมวลชนนะคะ
ในวันจันทร์ถึงเสาร์ค่ะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกานะคะ
และวันอาทิตย์ค่ะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา
โดยในช่วงเช้าวันนี้นะคะก็ได้มีศิษยานุสิตค่ะทยอยเดินทางมาสวดมนต์
ปฏิบัติภารกิจต่างรวมถึงมาตักบาทในช่วงเช้านี้กันอย่างคึกคักค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะที่ประตูเจ็ดค่ะก็ได้มีกำลังของเจ้าหน้าที่
คอยตรวจตราแล้วก็คัดกรองบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ให้ผ่านเข้าไปได้อย่างเข้มงวดค่ะ
แต่ขณะนี้นะคะก็ได้มีการถอนกำลังบางส่วนออกมา
เพื่อตั้งจุดอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัย
เพื่อป้องกันมือที่สามที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ได้นะคะ
ส่วนบริเวณประตูห้าและประตูหกนะคะที่ตั้งอยู่บริเวณถนนเรียบคลองแอนค่ะ
ทางวัดก็ได้ทำการลื้อถอนเต็นต์และแสลนสีเขียวออกบางส่วนแล้ว
โดยมีการเทศนาธรรมผ่านทางเครื่องขยายเสียงและศิษยานุศิษย์นะคะก็ได้ทยอยเดินทางเข้าออกอย่างต่อเนื่องค่ะ
ท่ามกลางการตรวจคัดกรองของเจ้าหน้าที่วัดนะคะ
ส่วนถนนเรียบคลองแอนทางเข้าประตูห้าหกค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดให้บุคคลนะคะสามารถผ่านเข้าออกได้ตามปกติ
โดยตรึงกำลังบางส่วนไว้เพื่อรักษาความปลอดภัยเท่านั้น
สำหรับบรรยากาศบริเวณตลาดกลางคลองหลวงนะคะ
เช้าวันนี้ค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
เนื่องจากศิษยานุสิตส่วนใหญ่นะคะได้เดินทางออกไปจากพื้นที่ตลาดกลางคลองหลวงแล้วค่ะ
เหลือเพียงบางส่วนนะคะที่อยู่ระหว่างเก็บสิ่งของเครื่องใช้เพื่อเคลียร์พื้นที่ค่ะ
ส่วนบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายนะคะทหารและตำรวจค่ะ
ก็ยังคงตั้งด่านป้องกันและปราบปรามเหตุนะคะ
โดยขณะนี้ค่ะได้ลดกำลังเจ้าหน้าที่ที่ตึงกำลังบริเวณรอบวัดลงนะคะ
จาก สิบหก กองร้อยค่ะเหลือเพียง แปด กอง
ซึ่งการตั้งด่านนั้นนะคะก็เพื่อตรวจค้นแล้วก็ดูแลความเรียบร้อย
ป้องกันมือที่สามที่จะอาศัยช่วงเวลาก่อเหตุสร้างความวุ่นวายเท่านั้น
ไม่ได้ห้ามบุคคลที่จะเข้าออกแต่อย่างใดค่ะ
แม้ว่าในวันนี้นะคะ ดี เอส ไอ ค่ะ
จะเลือกยุติบทบาทในการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายนะคะ
เนื่องจากว่าไม่พบตัวพระธรรมชโยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
เจ้าหน้าที่ค่ะก็ยังคงยืนยันว่าจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
กับผู้ที่กระทำความผิดกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของคอสชด้วยค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ